ต้องบอกว่าข่าวนี้นะคะต้องใช้คำว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
เพราะว่าลูกทุ่งสาวพี่แคนดี้ลาแก่นเล่าให้เราฟังค่ะ

คือเธอไปวางดอกไม้นะคะให้คุณแตงโมไว้อะไรเนี่ยค่ะไปกับแม่สีตาง
ปรากฏว่าหน้าจอโทรศัพท์เนี่ยมันติดดับแบบนี้

แคนดี้ก็เชื่อว่าเออหรือว่าโมมาหยอกนะคะ
คือเรื่องมันเกิดขึ้นนะคะเวลาเที่ยงคืนสามสิบนาทีค่ะ
ของวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ

พี่แคนดี้และแม่สีตังเนี่ยเดินทางไปไว้อะไร
แตงโมที่โป๊ะเรือนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ขณะที่คุณแคนดี้กำลังถ่ายสตอรี่กับแม่สีตางอยู่นั้นค่ะ
จู่หน้าจอโทรศัพท์เนี่ยค่ะที่ถืออยู่เนี่ยติด

แล้วพี่แคนดี้ก็คือพยายามไปกดแตะแล้วนะ
ให้มันหยุดปรากฏว่ามันก็ไม่หยุดนะคะ
จนแม่สิตางกับเธอตกใจเลยค่ะ
ซึ่งพี่แคนดี้ก็ได้อัดคลิปนี้ไว้ก่อนโพสต์บอกว่า
ไม่ว่าจะใช่แตงโมหรือไม่เราจะคิดถึงแตงโมตลอดไป
ก่อนจะเขียนอีกเนี่ยค่ะบอกว่าแตงโมมาหยอกนะ
ซึ่งนะคะพอเดินออกจากท่าเรือปุ๊บนะคะ
ปรากฏว่าโทรศัพท์ก็กลายเป็นปกติไม่มีแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะคะ
เล่าให้ฟังนะคะว่าจริงแล้วเนี่ยไม่ได้สนิทกับน้องเป็นการส่วนตัวหรอกนะคะ
แต่เคยร่วมรายการเดียวกันไปถ่ายรายการแล้วเจอกัน
แล้วบอกว่าแตงโมน่ารักเฟรลี่มาก
ทักทายสวัสดีพี่แคนดี้ตลอดเลยค่ะ
รับนะคะว่าติดตามข่าวมาตลอดอินมากสงสารน้องมาก
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนั้นเนี่ยเป็นความเชื่อสู่บุคคลนะคะ
คือพี่แคนดี้เนี่ยตั้งใจไปนั่งสมาธิส่งบุญให้น้อง
บรรยากาศวันนั้นพี่แคนดี้เล่าให้ฟังว่าพอเดินเข้าไปมันหนาวจับใจเลย
เหมือนแบบอันนี้ความเชื่อนะคุณผู้ชมเหมือนแตงโมมาบอกว่าเออหนูหนาวอะไรอย่างนี้
นางบอกแบบนั้นค่ะพอกลับมานะคะเลยยกมือถือขึ้น
แล้วก็จะถ่ายรูปกับแม่สีตางแบบนี้แหละค่ะ
ปรากฏว่ามันก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่เล่าไปให้ฟังเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งพี่แคนดี้บอกนะคะว่าอันนี้พี่เล่าส่วนตัวนะ
ไม่ได้หิวแสงนะใครอย่าว่าอะไรก็คืออย่าว่าเลยนะคะ
แล้วหลังจากนี้พี่แคนดี้ก็จะไปนั่งสมาธินะคะ
แล้วก็สื่อสารกับแตงโมด้วยค่ะไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
แม่สิตางเป็นคนชวนนะคะว่าไปวันพระไหม
เราก็จะดีเลยเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่เชื่อเรื่องของการนั่งสมาธิ
ก็ไปถึงปุ๊บเนี่ยก็สัมผัสแรกที่ไป
วันนั้นมันไม่ใช่วันที่อากาศหนาวหรืออะไร
แต่เชื่อไหมนี่เป็นความรู้สึกอาจจะมโนไปเอง
แต่วันนั้นเราหนาวมากเราหนาวจับใจมากๆ
แม่รู้หนูมีความรู้สึกว่าเหมือนน้องยังหนาวอยู่อะ
ทำไมกล้องเป็นอย่างเงี้ยมันปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บ

แล้วจังหวะว่าหน้ากล้องเราเนี่ยมันมีมันมีแอปพลิเคชันที่ไว้กดถ่ายหน้าจอ
เราก็เลยกดหน้าจอไว้ว่า ลองกดซิ

กดอะไรมันก็ออกไม่ได้นะคะมันก็แป๊บแป๊บแป๊บแป๊บแป๊บแป๊บอย่างเงี้ย คือมันก็เนี่ยมันแป๊บแป๊บแป๊บแป๊บอย่างนี้เลยนะคะหน้าจอมันอย่างเงี้ย อืม
เราก็เลยบอกว่าแม่แม่แม่ไม่ใช่แตงโมมามาขอบคุณเราเหรอหรือมาหาเราเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ
แคนดี้บอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริง ๆนะคะ แล้วก็นั่นแหละ คือโทรศัพท์ก็แบบเพิ่งซื้อมาเลยนะ ไม่ใช่โทรศัพท์เสียด้วยนะคะคุณผู้ชม